ลงมาต่ำลงค่ะนอกจากนี้ยังมีมรสุมฝนประจำฤดูที่พัดเข้าปกคลุมประเทศไทย
ได้พัดตีขึ้นไปคุณผู้ชมทำให้บริเวณภาคกลางตอนล่างภาคใต้และภาคตะวันออกนะคะ
ในระยะนี้จะมีฝนเพิ่มขึ้นมากที่สุดค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
ระยะนี้มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ในช่วงค่ำถึงเช้าเริ่มหนาวกันแล้วค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนได้ตลอดช่วงจากร่องฝนที่พาดผ่านค่ะ
ของพื้นที่นะคะภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ
ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งค่ะร้อยละสี่สิบถึงแปดสิบของพื้นที่
ตกหนักในบางแห่งค่ะจุดที่มีฝนบริเวณทะเลอันดามันเนี่ยคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
เพราะฉะนั้นในระยะนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
มีฝนได้ทุกวันคุณผู้ชมเน้นตกในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ